ป้าน้อยเป็นชาวอุทัยธานี

ทีนี้ตอนไปรักษาที่โรงพยาบาลกลับบ้านมาหกตุลาคม

อาการป้าน้อยเปลี่ยนไปเพ้อ

พูดแต่คำหยาบและที่สำคัญ

ป้าน้อยเอากระดูกคนตายอะ

นักข่าวไปถึงลองคุยหน่อยว่าคุยรู้เรื่องไหม เนี่ยเขาพูดภาษากะเหรี่ยงใส่ใช่ไหม เอากะเหรี่ยง พูดภาษา

เลยคุณผู้ชมครับก็พ
ยายามให้ป้าน้อยแกลองพูดดูแต่ก็พูดไม่เป็นคำอะเมื่อกี้มีหลุดพูดชื่อชาติไอ้ชาติซึ่งนั่นน่าจะเป็นชื่อของญาติที่เสีย
ไปแล้วครับ แล้วลูกชายป้าน้อยครับอย่างคุณสนธยาอายุยี่สิบแปดปีเล่าให้ฟังว่า
ป้าน้อยเนี่ยซึ่งเป็นแม่ของเขานะมีลูกทั้งหมดสี่คน
ก่อนหน้านี้สักหนึ่งปี ป้าน้อยแกป่วยเป็นเกล็ดเลือดต่ำ
ก็พาไปรักษาโรงพยาบาลไม่ได้มีปัญหาอะไร
ต่อมาหกตุลาคมก็ไปรักษาพอกลับบ้านมาอาการเริ่มเปลี่ยนแล้ว
มีทำตาปลิ้นทำตาโตใส่แล้วก็ใช้คำหยาบด่าคนนู้นคนนี้
พูดชื่อคนที่ตายไปแล้ว สามวันแล้วเนี่ยไม่กิน ข้าวเนี่ย เดี๋ยว ดีวะ
เมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วป้าน้อยแกเคยติดเหล้ามาก่อน
เมาทีไรก็จะเอากระดูกของญาติที่ตายไปแล้วเนี่ยมากินเป็นกับแกล้มด้วยฮะ
โอ้อันนี้อาการแปลกแล้ว
แล้วลูกชายก็พาไปดูจอมปลวกขนาดใหญ่ที่หลังบ้านนะ

เคยตั้งเป็นสารที่พังไปแล้ว ส่วนหน้าบ้านเนี่ยเป็นสารเจ้าที่ครับ
ตอนนี้อยากให้หมอปลาเข้ามาช่วยเหลือหน่อยมาลองพิสูจน์หน่อย
เผื่อจะ ทำให้เห็นได้ว่าอาการที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
เกิดจากสิ่งลี้ลับหรือว่าการป่วยทางจิต
หมอปลาว่ายังไงหมอปลาก็บอกว่า
ยังไม่ฟันทงว่าป้าน้อยที่ไปกินกระดูกผีตอนนั้นจะโดนวิญญาณอะไรสิงหรือเปล่า
แต่ที่ผ่านมาเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปพิสูจน์ด้วยตัวเองที่อุทัยธานีเลยครับ